คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งต้องมีการตรวจสอบ
ขึ้นพาดหัวข่าวให้เห็นกันเลยนะครับ
แฉ มีการไถเงินนักท่องเที่ยวในงานดนตรีแลกกับการเข้าทางลับ
เขาบอกว่ากาดรีดไถเงิน
นักท่องเที่ยวจะเข้าไปในงานเอ้าทำไมเข้าไปไม่ได้ล่ะ
แล้วทำไมต้องไถเงิน สองพัน สามพัน บาท
โดยกลุ่มเป้าหมายหรือเหยื่อก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปที่เขาเอาออกมาแฉกันหน่อยนะครับ

นี่ครับคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปส่วนหนึ่ง

เพราะนักท่องเที่ยวเข้าไปในงานดนตรีนี้ไม่ได้คุณผู้ชม
งานใหญ่งานโตค่าบัตรแพงมากมายนะครับ

พอจะเข้าปรากฏว่า
เขาบอกว่าถูกกาดรีดไถเงิน
บาทถึงจะเข้าได้นะครับ
นี่ฮะนักท่องเที่ยวนำเรื่องนี้มาร้องเพจดังเดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดให้
แฉว่างานดนตรีที่พัทยามีกาดเรียกไถเงินจากนักท่องเที่ยว
มีการตั้งกฎใหม่ให้ประตูปิดเที่ยงคืนทั้ง

เทศกาลดนตรีเนี่ยคุณเขาเปิดไปถึงหกโมงเช้า
ถ้าเราเข้าช้านิดช้าหน่อยเกินเที่ยงคืนทำไมจะเข้าไม่ได้
ในเมื่องานมาถึงหกโมง นักท่องเที่ยวเลยงงครับ
และที่สำคัญพอนักท่องเที่ยวมาหลังเที่ยงคืน
จะเข้าไปในงานกาดหน้าประตูรีดไถเงิน
รีดไถเงินจากนักท่องเที่ยวบอกว่า พันหนึ่ง

เพื่อจะให้นักท่องเที่ยวแอบเข้าไปในงานได้ผ่านรั้วลับ
คุณผู้ชมมีรั้วลับด้วยนะฮะ
แล้วก็ไม่รับเงินโอนนะรับเงินสดอย่างเดียว
ทีนี้โอ้โหนักท่องเที่ยวบอกว่าต้องออกมาแฉเรื่องนี้
บางคนนะคุณเดินทางจากกรุงเทพไป
คือออกดึกแล้วสมมุติออกสี่ทุ่มไปถึงเที่ยงคืนใช่ไหม
กะว่าเดี๋ยวเที่ยงคืนก็เข้าได้เพราะงานมันถึงเช้า
ปรากฏเข้าไม่ได้ถูกรีดถ่ายเงินอีก สองพัน บ้าง สามพัน บ้าง
บางคนมาเป็นกลุ่มหมดเป็นหมื่นนะครับเพราะว่าอยากเข้างานนะฮะ
แล้วก็ยังมีหลักฐานบทสนทนากับเพื่อนชาวต่างชาติ
ถูกรีดไถจริงคุณผู้ชมลองดูบทสนทนาภาษาอังกฤษหน่อยนะฮะ
ข้อความที่คุยกันบอกว่านี่ฉันต้องจ่ายเงิน หนึ่งพัน บาท

เพื่อนถามว่าใครทำแบบนี้กับเธอบอกมา
เพื่อนชาวต่างชาติก็บอกว่ากาดนี่เป็นคำตอบภาษาอังกฤษนะ

อีกอันบอกว่าฉันซื้อริสแบนหลังจากนั้นได้เข้างาน
วันเสาร์ตอนตีสี่เธอซื้อตัวตรงประตูทางเข้างั้นเหรอ?
ใช่ ห้าพัน บาทก็ซื้อตั๋วตรงประตูทางเข้าได้
แล้วพาเข้าไปในประตูลับ
คุณเพื่อนต่างชาติแฉออกมาแบบนี้ด้วยนะครับ
ทีนี้มันมีข้อความเป็นภาษาไทยด้วยนะ
ที่คนไทยเขาแชร์กันนะคุณนะ
แล้วเขาบอกโอ้โหเจอแบบนี้กันหลายคนเหมือนกันนะครับ
เขาบอกแบบนี้นี่หน้าประตูคนทะเลาะกับกาดเต็มเลยครับ
เรื่องเช็คเอาท์ออกจากงานแต่กลับเข้าไปไม่ได้
พอออกจากงานแล้วพอจะกลับเข้าไปหลังเที่ยงคืน
เอ้าทำไมกาดเนี่ยเก็บเงินนะครับ
แล้วก็กาดก็บอกว่าผมก็มีหน้าที่แค่ตรวจเท่านั้น
ผู้จัดงานนะตอนเที่ยงคืนก็หายไปหมดแล้ว
ภาระไว้ให้พวกกาดเต็มพวกผมก็ทำดีที่สุดแค่นี้
คุณผู้ชมแต่ปรากฏว่ามีบางคนบอกโอ้โหนี่เสียตังค์ให้กาด
เป็นพันบาทบ้างสามพันบาทแลกกับการปล่อยเข้าไปนะฮะ
บางคนบอกโอ้โหเจอเหมือนกันค่ะ
ยิ่งวันสุดท้ายไปถึงหน้างานนะ
ไปช้าหน่อยเลสหน่อยแต่งานยังไม่เลิกแต่เข้าไม่ได้ครับ
ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับคุณบีนะผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่ออกมาแฉเรื่องนี้บอกว่า
ซื้อบัตรคอนเสิร์ตเพื่อจะไปชมงานทั้งหมดมีสี่วัน

บัตรเข้าเทศกาลนี้แพง ห้าพันสี่ร้อย ครึ่งหมื่น

ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงงาน
แล้วเธอเลิกงานดึกเธอก็ไปดึกสิ

ปรากฏว่าโดนกาดเรียกเก็บเงินฮะ
กาด ทำมีการเรียรายเงินนะคะขอใช้คำว่าเรียราย
ว่ามีเพื่อนที่เป็นต่างชาติเหมือนกันที่ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แล้วก็ไปแบบว่าตีหนึ่งบ้างตีสองบ้างอย่างนี้ค่ะ
โดนเรียอะไรเงินค่ะแล้วก็ทุกปีที่ที่ทำมา
ไม่มีการบอกนะคะไม่มีการปิดประตูหลังเที่ยงคืน
ไม่มีเลยค่ะทุกคนยังเข้าออกเข้าออกได้
ถึงอยากทราบว่า มันคือตรงไหนเหตุผลคือตรงไหนจุดยืนคุณคือตรงไหน

มีคำถามจากงานนี้นะฮะเอ๊ะทำไมปล่อยให้กาดเรียรายเงินแทน
นะครับแล้วก็แทนการให้แอบเข้าไปนะฮะความถูกต้องอยู่ตรงไหน
บางคนบอกว่าในปีหน้าผู้จัดจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร

เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะตามฝั่งผู้จัดด้วยนะ
ว่าผู้จัดปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่ทางคนไปร่วมงานเขาร้องเรียนมาได้ยังไง
ก็ต้องรอฟังเสียงจากผู้จัดด้วยนะฮะ